ท่านคงรู้เจตนาที่ข้ามาแล้วใช่ไหม
เมื่อจักรพรรดิป่วยและคนเดียวที่ช่วยได้

เต้ประชวรหนักท่านอย่ามาเสียเวลาเลย
ชีวิตของเนจึงถูกรัชทายาทหมายสังหาร
นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ห้ามมาก่อกวน

เหล่าสำนักเศร้าลินจึงออกมาปกป้อง
ติดตามชมไอเนนหมัดเมา

เที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง